คุณผู้ชมครับที่ระยองมีผู้เป็นแม่ขับรถพาลูก
วัยสามขวบเองนะไปทำธุระด้วยนะครับจากนั้นแล้วก็
แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อก็ให้ลูกอยู่ในรถ
พอคุณแม่เข้าไปซื้อของปุ๊บเสร็จแล้วออกมาปรากฏว่า
ไม่เจอทั้งรถไม่เจอทั้งลูกเพราะว่ารถถูกขโมยไป
และในรถมีเด็กวัยสามขวบไปด้วยนะครับ
โดยนางแสงแก้วแสนเสนยาอายุ สี่สิบสอง ปีเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองระยอง
ว่าถูกคนร้ายขโมยรถเก๋งทะเบียนกไก่ททสองสามสามสี่ระยอง
ซึ่งจอดติดเครื่องยนต์อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
หน้าหมู่บ้านเพลินใจสี่ตำบลทัพมาหลังจากแวะลงไปซื้อของ
เธอบอกว่าแวะลงไปไม่กี่นาทีนะฮะก็เลยสตาร์ทรถไว้เอาลูกทิ้งไว้นะครับ
แต่ว่าภาพตอนนี้คือเจอเด็กแล้วนะเจอได้ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันนะครับ
ตอนนั้นเองที่เธอมาถึงซื้อของเสร็จแล้วก็จะมาที่รถ
ปรากฏว่าอ้าวรถเก๋งหายไปแล้วแล้วก็ลูกชายที่อยู่ในรถเนี่ย
ก็ติดรถไปด้วย ใช่ครับ ก็ไม่เห็นทั้งเด็กไม่เห็นทั้งรถเลย
หลังตำรวจรับแจ้งก็กระจายกำลังสืบหาครับ
ต่อมาตำรวจได้รับแจ้งจากนางสาวพรสุรีสุขอัตตะ
อายุ สามสิบสอง ปีเป็นสาวยาคูนะ
บอกว่าเห็นเพจแจ้งว่ามีเด็กหายไป
ติดไปกับรถที่ถูกคนร้ายขโมย
และเธอไปบังเอิญพบกับเด็กชายคนหนึ่ง
ยืนอยู่หน้าวัดลุ่มด้วยอาการตกใจ
ลักษณะคล้ายที่เพจอธิบายเลยก็คือวัยสามขวบ
ตัวเล็กนิดเดียวเป็นเด็กผู้ชาย
ก็เลยสอบถามน้องเด็กคนนี้
รู้ชื่อว่าน้องเขาชื่อน้องปุ่น
จากนั้นก็เลยโทรศัพท์สอบถามตำรวจ
ก็เลยทราบว่าเป็นเด็กที่หายไป
ส่วนรถเก่งนั้นก็ถูกนำมาจอดทิ้งไว้

เจอได้ยังไงฮะเราเจอได้ยังไง ก็เห็นเขาเดินมาผู้ชายคนร้ายค่ะเดินออกมาจากวัดแล้วเขาก็ไปทิ้งน้องอยู่หน้าบ้านคุณทัศน์นะคะคุณนายทัศน์นะคะ ทิ้งน้องแล้วเอารถไปต่อไหมฮะ
ส่วนผู้เป็นแม่นะสองความรู้สึกคือคุณ

ที่ได้เจอลูกแล้วก็ลูกปลอดภัย
สองคือเตือนใจตัวเอง
ว่าเป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียน
ว่าไม่ควรจะทิ้งเด็กอยู่ในรถ
สตาร์ทรถทิ้งไว้แม้ว่าตัวเองจะคิดว่า

ว่าอย่าสตาร์ทรถทิ้งไว้ลง จากรถให้ล็อกรถใช่ครับ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนจะมาเอาของในรถที่มันหายไป

สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้เผื่อเด็กเผลอไปกดล็อกอะไรอย่างนี้
ก็จะเราเสนอข่าวกันบ่อยครั้ง
เด็กออกมาไม่ได้ช่วยกันไม่ได้นะครับ

แพงมากเท่าชีวิตหนูเลย มีลูกคนเดียวค่ะ คือครั้งนี้เราคิดยังไง

ไม่เกินไม่เกินสิบค่ะน่าจะประมาณห้าหกนาทีค่ะ
ไม่แน่ใจเรื่องเวลาเพราะไม่ได้ดูอะค่ะ
พอดีคือรีบมากอะค่ะเพราะว่าเพื่อนก็รออยู่
เพื่อนเขาท้องอยู่เขามีเลือดออก

ในเรื่องของคดีนั้นนะครับพันธ์ตำรวจเอก
ดำรงอ้วนสูงเนินภูมิกับการตำรวจภูทรเมืองระยอง
บอกนะครับว่าจากการสอบพยานแวดล้อมและผู้พบเห็น
ตลอดจนตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ก็พบภาพแล้วจากกล้องหนึ่งกล้อง
ที่เป็นประโยชน์ในการติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี
ก็คือกล้องที่หน้าร้านหมอฟัน
จับภาพคนร้ายรูปร่างทวมอายุประมาณสี่สิบปี
ขับรถของผู้เสียหายมาจอด

ห่อผ้าสีเหลืองมาซุกไว้ใต้พุ่มไม้ที่หน้าร้าน
จากนั้นก็ขับรถเลี้ยวเข้าไปในวัดลุ่ม
สักพักก็เดินออกมาจากวัดนะนะ
แล้วก็มาหยิบของหยิบห่อผ้าสีเหลือง
ที่ซุกไว้หน้าร้านหมอฟันไป
แล้วก็เดินไปขึ้นรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างธนาคารกรุงไทย

ทะเบียนกไก่นหนู หกห้าห้าแปด ระยอง

เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์
หลังเห็นรถจอดติดเครื่องอยู่โดยไม่ได้ล็อกประตู
แต่ก็เจอเด็กอยู่ในรถนี่แหละฮะ
ก็เลยตัดสินใจเอารถมาจอดทิ้งไว้เลยละกัน

ก็จอดรถทิ้งไว้คาดว่าได้ตัวมาดำเนินคดีเร็วนี้นะครับ